ข่าวนี้ห้ามพลาด หมัดเท้าเข่าศอกใส่กันยับ
เกิดอะไรขึ้นติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่คุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชม ต้องทักทายแบบนี้เลยเพราะว่าวันนี้สามมกราคม
วันแรกที่เป็นวันจันทร์ของปีแต่ยังเป็นวันหยุดของหลายคนนะ
หลายคนยังหยุดอยู่บางคนไม่ได้หยุดอย่างเช่นพวกเรา
ก็มาทำงานอย่างเต็มที่เพราะปีใหม่แล้วต้องเต็มที่ครับ
ก็ไม่หยุดที่จะส่งความสุขสนุกสนานในยามบ่ายแบบนี้ให้คุณผู้ชมนะคะ ครับ
เรื่องของการฝากเตือนเราก็มีเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ก่อนที่จะขับรถต้องระวังจริงเพราะบางครั้งการออกจากซอย
ถ้าไม่ระวังโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็อาจจะเกิดขึ้นครับ

นะแต่ให้ดูคลิปนี้กันไปก่อนนะครับ

ก็เหยียบแบบเหยียบสุดจริงกับเบรกนะครับ
เพื่อหวังว่าจะเบรกให้อยู่แต่ด้วยความที่รถมาเร็ว

โอ้โหเด็กตกอกตกใจร้องไห้เลยค่ะ
เนี่ยครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้
คือยังเคราะห์ดีอย่างหนึ่งที่ไม่ชนกันแบบเต็มแรง

ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโดนกันแบบประสานงานกันแบบเต็มที่

แต่ว่าเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์แหละสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนน
ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กรถที่มาจากฝั่ง
ก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากนะคะเพราะว่ายิ่งช่วงนี้เดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันด้วยใช้รถใช้ถนนกันเยอะ
ระมัดระวังกันส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นคลิปจากคุณเอกลักษณ์ทวีผลนะคะ
ก็ขอบคุณไว้ด้วยเผื่อว่ามาดูแล้วก็เตือนใจกันนะคะ มีน้ำใจให้กันนะออกจากซอยต้องชะลอครับ
ถูกต้องอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขับรถเหมือนกันอย่าประมาทนะคะคุณผู้ชม
เวลาที่เราขับรถข้ามทางรถไฟบางแห่งเนี่ยมันจะมีไม้กั้นนะ
แห่งก็อาจจะเป็นเครื่องกั้นก็แล้วแต่แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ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

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ เรียกว่าเป็นวินาทีชีวิตเส้นยาแดงผ่าแปดเลยจริงๆอะค่ะ เราเห็นจากคลิปเรายังลุ้นไปด้วยอะนะ ครับ จริง
ครับไอ้คานกั้นอะมันมันเหมือนมันขัดอยู่กับตรงแคปด้านหลัง
ใช่นั่นเนี่ยเขาต้องไปยกขึ้นมาเนี่ยแล้วกระบะก็ถอยมาแล้วอีกไม่กี่วินาทีรถไฟมาเลยค่ะ
เนี่ยครับ จึกกระฉักจึกกระฉักปูนปูนมาอย่างไวเลยค่ะ โอ้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งมกราคมช่วงประมาณหกโมงเกือบหกโมงเย็นอะ เกือบทุ่ม หนึ่งเกือบ เกือบทุ่ม
เออมันก็มืดแล้วนะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุนี่คือบริเวณทางข้ามสถานีรถไฟคลองมหาสวัสดิ์
อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชมแล้วต่างจังหวัดบางทีมันมืดไวไง โอ้นครปฐมนี่เอง
ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนี่ยนะคะไปสอบถามเจ้าของคลิปคือคุณสราวุธค่ะ
เขาบอกว่านำคลิปนี้มาเผยแพร่เนี่ยนะคะก็หวังจะเป็นอุทาหรณ์แล้วค่ะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญมาก
เรียกว่าถ้าช้าเพียงแค่วินาทีเดียวเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจก็ได้
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นถนนสายหนึ่งค่ะซึ่งเจ้าของคนที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
เขากำลังขับรถมาอยู่แล้วเขาก็เห็นรถกระบะคันนี้พุ่งออกมานะคะพุ่งออกมาแล้วยังไงต่อคะ
เขาก็แบบว่าเห็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจมาก
เรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจอดอยู่นั่นแหละแต่เหมือนพุ่งไปด้วยความไม่ตั้งใจ ใช่
ไฟมันมาแล้วอะ ดีครับดีครับคนที่ใส่เสื้อดำคนนั้นที่วิ่งลงไปแล้วไปช่วยยกไม้กั้นขึ้นมาได้
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถบางทีขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ข้างทางแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นยังไงดีเวลาจอด
บางทีหลายคนรู้อยู่แล้ววิธีการจอดก็คือ
จอดให้มันเว้นระยะให้มันห่างอีกนิดนึง
เผื่อไว้หน่อยละกัน ถูกค่ะ เผื่อเอาไว้

ชอบไปจ่อไม่จำเป็นต้องไปจ่อเพราะไปจ่อปั๊บ
อย่ารีบ รถไฟมันไม่ได้มาเร็วขึ้น
โอ้ยแล้วเบรกไม่ทันน่ะ จริงครับ
อันนี้เตือนกันไว้แบบนี้นะคะขอบคุณคลิปนี้ด้วยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความเชื่อกันบ้าง
เขาบอกว่าหญิงคนหนึ่งพอช่วงตกเย็นเลยหกโมงมาปั๊บ
ตัวสั่นตัวสั่น ไม่ใช่ หนาว ไม่ใช่หนาวนะ ทำไมอะ หนาวหนาวเห รอ เอ้า
แต่เรื่องของเรื่องเป็นความเชื่อเธอบอกว่าเธอโดนของ
เนี่ย ปล่อยเข้าไป

เป็นกรรมต่อไปนะ ปล่อยปล่อยเจ้าของร่างไปนะ ไม่ต้องมีต่อเวรต่อกรรมกันนะ เจ้าของร่างเขาเหนื่อยรู้ปะ รู้ปะ ไม่ต้องให้ต่อ
อโหสิให้ซึ่งกันและกันนะ โอ้โห โอ้โห เห็นอย่างนี้ตกใจอะเกิดอะไรขึ้นอะ
คนนี้ชื่อว่านางสำเนียงขาวเงินอายุห้าสิบห้าปี

หลังหกโมงเย็นอาการเป็นอย่างนี้เลย
ดูในคลิปนะไม่ได้ตอบอะไรนะ
แต่สายตาน่ากลัวมาก

คือในเรื่องนี้นะเขาบอกมาว่า
นางสำเนียงเนี่ยเป็นชาวอำเภอเดิมบางนางบวช

แต่นางสำเนียงอาการไม่ดีเลยครับ
ตัวสั่นสะท้านตาเหลือกแบบนี้
คล้ายเหมือนจะหมดลมหายใจ

ลูกบอกว่าแม่เป็นแบบนี้มานานแล้วแล้วนับวันยิ่งหนักยิ่งหนักขึ้น
ก่อนหน้านี้คุณยายนะของคนที่เล่าเรื่องนี้ก็คือยายแกร่ง
ซึ่งเป็นแม่เป็นแม่ของแม่ของคนที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ก่อนตายก็มีอาการคล้ายแบบนี้
คือเรื่องของเรื่องน่ะมันเหมือนกับมีคนที่เสียชีวิตจากอาการลักษณะแบบนี้

เออเป็นแบบนี้มาแล้ว นั่นทำให้ตัวลูกสาวกลัวว่าแม่
คนที่มีอาการแบบนี้คือนางสำเนียงเนี่ยอาจจะ ตายไปแบบนั้น เหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เออเรื่องนี้ไม่สบายใจสิ
ญาติญาติก็เลยไปหาหมอดูนะ
หมอดูทักเลยนะว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยเกิดจากแม่ไปตัดต้นโพหน้าบ้านคุณชนะ
เนี่ยตัดต้นโพต้นใหญ่เนี่ยค่ะโอ้นี่ไง
ก็เลยอาจจะทำให้ดวงวิญญาณที่สิงสถิตในต้นโพเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่า

ทางญาติเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็หาวิธีต่างอย่างเช่นไปหาพระอาบน้ำมนต์ให้แต่อาการไม่ดีขึ้นนะคุณ
นึกถึงใครรู้ไหม หมอปลา ใครครับ มาเลยหมอปลามือปราบสัมภเวสี
เขาบอกว่าหลังจากเห็นคลิปอาการแปลกของนางสำเนียงนะหมอปลาเชื่อว่านางสำเนียงเนี่ยถูกพลังงานบางอย่าง
แฝงเข้าตัวแต่ยังสรุปไม่ได้นะว่าเป็นพลังงานหรือว่าวิญญาณอะไรแต่มันคล้ายกับถูกผีเข้าหรือว่าถูกคนใส่
มันเป็นไงอะ เอ้าคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคนที่โดนอะไรแบบนี้เข้าไปจะไม่รู้สึกตัวควบคุมตัวเองไม่ได้
กรณีของนางสำเนียงหมอปลาบอกว่าต้องเร่งช่วยเหลือเป็นการด่วน
แล้วเขาก็เตรียมแล้วเตรียมที่จะเดินทางไปช่วยเหลือแล้วสำหรับหมอป่า
ไปวันนี้นี่นะสามมกราคมเดี๋ยวเรารอติดตามกันแล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ย

ผมไม่แน่ใจนะนี่อาจจะเป็นเคสแรกของหมอปลาต้อนรับปีใหม่นี้เลยนะ

คุณผู้ชมค่ะมาอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
เรื่องโกลาหลอนละหมานกันเหลือเกิน
คือชาวบ้านเนี่ยยกเครื่องสังกฐานจะไปถวายให้เจ้าอาวาส
แต่เจ้าอาวาสกลับด่าตะเพิดเลยอะค่ะ
ชาวบ้านเลยไม่พอใจอ้าวพกยกของกลับเลย
แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูกันหน่อย

ใจนะว่าพระพุทธเขาไม่ได้

เขาเป็นผู้สนองงานเฉย แต่ขอเร่งด่วนเลย

บอกตรงๆเพราะชาวบ้านเขาทนมาเป็นปีๆ แล้ว อย่างนี้ครับของวันนี้ชาวบ้านเขาไม่ให้อยู่ที่นี่แล้วชาวบ้านไหนก่อนก็ได้ ก่อนตัด ไปด้วยเลยก็ได้ครับแต่เขาไม่ให้อยู่ เพื่อจะให้สงบ ชาว บ้านทนมานานแล้ว ผมไม่อยากเข้ามาร่วมพฤติกรรมไม่ดี ออกไปซะ ใช่ไหม ถ้าพฤติกรรมดีเนี่ยผมเคารพนะ เออ พฤติกรรมไม่ดีนะใครจะ
พอชาวบ้านเขาโดนเจ้าอาวาสเนี่ยไล่ตามเพื่อนกลับเขาก็เลยไม่พอใจรวมตัวกันมาขับไล่เจ้าอาวาสเนี่ยแหละเห็นไหม
ได้ยินเสียงได้ยินเรื่องราวการเจรจากันแล้วดูท่าจะไม่จบง่ายนะคะคุณผู้ชม
ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ เรื่องของเรื่องมาจากคลิปนี้นะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าสะเทือนใจชาวพุทธเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าอะไรคะพระลูกวัดเนี่ยได้เคาะประตูเรียกที่กุฏิแล้วนะคะ
ญาติโยมคือจะเข้าไปถวายสังกฐานพระลูกวัดก็เคาะประตูเรียก
ก็รออยู่นานท่านก็ไม่ออกมาพระลูกวัดก็เลยสวดรับสังขทานแทน
เจ้าอาวาสสุดท้ายออกมาออกมาไม่ได้รับนะออกมาด่าตะเพิดทั้งพระทั้งญาติทั้งโยมอะค่ะ
สุดท้ายต้องยกชุดสังขทานหนีนี่แหละคุณนี่คือต้นเรื่องนะ
คือเรื่องของเรื่องแม้ว่าพระลูกวัดเองจะถูกตะเพิดออกมาเนี่ย
ตอนงานกระถิ่นพระวัดอื่นก็ถูกตะเพิดแบบนี้เหมือนกัน
ประมาณว่าคนอื่นก็เคยโดนแบบนี้
แต่อย่างนี้ครับมันทำให้เกิดคำถามว่าหากเจ้าวัดป่วยแบบนี้
ควรมีการจัดการแก้ไขหรือไม่ให้วัดเกิดความเสื่อมเสียไปมากกว่านี้หรือไม่

หญิงสาวคนที่โพสต์คลิปเนี่ยเขาก็สังเกตได้ว่าคนจากกรุงเทพที่ไปทำบุญโรงทานเนี่ย

ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เองก็ไม่มีใครเข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้เลย
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีชาวบ้านรวมตัวกันกว่าร้อยคน
มาที่วัดกลางชูศรีเจริญศุกร์นี่แหละ
มาตะโกนขับไล่พระรูปนี้นะคะก็คือพระสมุประนอมสันติกโร

จากนี้นะครับก็ได้มีพระสงฆ์ซึ่งเป็นเลขานุการของเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี
พร้อมเจ้าคณะตำบลเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสิงห์บุรี
รวมไปถึงตำรวจด้วยนะตำรวจสภบางระจันทร์ครับโอ้โหมากันหลายหน่วยงาน
ลงพื้นที่เลยครับเดินทางมาที่นี่มาร่วมกันหารือข้อยุตินี้
เพื่อที่จะร่วมกันหาทางออกแต่ชาวบ้านเขาไม่รับข้อเสนอใด
บอกไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมาเสนออะไรทั้งนั้นต้องการเพียงแค่ให้เจ้าอาวาสออกจากวัดไปเลย
คือการเจรจาเนี่ยดำเนินไปกว่าสองชั่วโมงนะ ผลสรุปเลย เป็นไงเป็นไง
เจ้าอาวาสครับท่านก็ยินยอมเดินทางออกไปจากวัดท่ามกลางเสียงโหโหร้องด้วยความยินดีของชาวบ้านนั่นแหละ
แล้วทีนี้ท่านจะไปไหนล่ะคุณชนะเดินออกไปแบบนี้ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะต้องไปอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่งไหม
เป็นการชั่วคราวไปจำวัดที่นั่นก่อน ออกกลางคันแบบนี้น่ะค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็คงจะต้องมีการพิสูจน์หาข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่ง
สรุปแล้วเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยอะไรกันแน่ที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่พอใจท่าน
ค่ะแหมเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะค่อยพูดค่อยจาค่อยหาคำตอบกันแล้วกัน
เรื่องนี้ก็เหมือนกันอยากจะให้ค่อยพูดค่อยจากัน
โดยเฉพาะวัยรุ่นแก๊งโจยิ่งอยู่กันหลายคนยิ่งคึกถูกไหม
ล่าสุดนะคุณผู้ชมไปก่อเหตุกระทืบสองหนุ่มจากเมืองกรุงที่เขามาเที่ยวภูทับเบิก
สุดท้ายเรื่องมันจบไม่ง่ายนะคะแล้วเป็นยังไงไปดูค่ะ
ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วอะ หมัดเท้าเข่าศอกมาเต็มอะคุณชนะ คือถ้า นี่เนี่ย
สังเกตนายเอให้ทีนั่นโดนเข้าไปแล้ว หงายท้องล้มลงไปเลย
เห็นแบบนี้เราก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอะนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่า
จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผาหัวสิงอะนะคะนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาพักผ่อน
เขาก็ถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้เพิ่งเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานี่เอง ครับ
ดูคลิปกันไปนะคะก็เห็นว่าผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยโดนรุมทำร้ายอยู่ข้างทาง นะคะ
อีกฝ่ายก็รุมทำร้ายเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไงเขาก็พยายามที่จะห้ามเพื่อนเหมือนกัน
นะคะแต่มันไม่ไหวอะคุณชนะ คือเอาจริงมากันเยอะมันก็มีบางคนที่ช่วยห้ามนะ ใช่
แต่บางคนก็อย่างที่เห็นห้ามก็ห้ามไม่อยู่ ถูกบางทีหัวร้อนไปแล้วอะ
มันเดือดไปแล้วอะนะคะก็เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนกันแหละ
จริงผู้ที่โพสต์คลิปนี้เขามีข้อความฝากเอาไว้ด้วยเขียนเอาไว้
ผมอ่านตามนั้นนะเขียนเอาไว้ว่าวัยรุ่นใจร้อน
ตอนแรกบอกว่าจะอยู่อีกคืน โอ้ยคิดไปคิดมาเห็นภาพแบบนี้แล้ว
จริงนะถ้าผมเจอเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็ไม่อยู่แล้วนะ
เสี่ยงดีกว่าเนอะคือเรื่องของเรื่องภาพลักษณ์การท่องเที่ยวมันเสียนะอืมนั่นแหละ
ทีนี้เราไปถามคนที่โดนต่อยนะนายเอชื่อสมมุติอายุยี่สิบสามปีที่ใส่เสื้อสีขาว
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มีนายบีอายุสิบแปดปีเป็นคนซ้อน
ในบีเนี่ยใส่เสื้อสีดำสะพายกระเป๋านะคะในบีบอกว่าช่วงใกล้เที่ยง
ตัวในบีกับพี่นายเอเนี่ยเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
จังหวะที่ขี่ลงเขาเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นนักท่องเที่ยวจุดพลุเล่น
ใส่ไปใส่กันไปใส่กันมาน่ะสองข้างทางอะ พี่ก็เลยพูดกับ อืม
กับน้องเนี่ยว่าถ้าพลุโดนนะจังหวะนั้นแหละ
กระเป๋าของในบีเนี่ยก็ร่วงพอดีเลยอะกลุ่มวัยรุ่นก็วิ่งมาถาม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดอะไร แต่ยังไม่ทันจะได้ตอบคำถามเลย
ก็โดนรุมทำร้ายแล้วอะ โอ้เนี่ยครับเหตุการณ์ความไม่พอใจ
ค่ะ เหมือนแค่แบบพูดไปเปรยว่าเนี่ย ลักษณะประมาณแค่นี้เอง
ถ้าโดนพลุนะยังไม่ทันจะพูดต่อเลยโดนรุมทำร้ายแล้ว
หลังจากเกิดเหตุโดนลุมทำร้ายแล้ว ตัวคนที่โดนทำร้ายเนี่ย
เขาก็โทรศัพท์ไปแจ้งความสิ นึกอะไรไม่ออกก็หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
ถูกไหมโทรไปถามเขาก่อนไปบอกเขาก่อนว่าเอ๊ะ
จะขอแจ้งความโดนทำร้ายแต่หนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่า ให้ไปบอก
ให้ไปโทรบอกตำรวจในพื้นที่อ้าวก็โทรไปเชื่อเขาดิ
ก็โทรไปสิ หาจนได้ละเบอร์ตำรวจในพื้นที่ ค่ะ ค่ะ
รุปได้คุยกับตำรวจในพื้นที่อันนี้ผู้เสียหายก็พูดนะ
ตำรวจในพื้นที่บอกว่าให้โทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ้า
หนึ่งเก้าหนึ่งก็บอกให้ โทรหา ตำรวจใน พื้นที่ยังไงล่ะ คือมันมัน โยนไป โยนมาโอ้โหทีนี้ทำยังไงดีล่ะ
กลัวแล้วล่ะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะสุดท้ายก็เดินทางกลับกรุงเทพเลยดีกว่า
แล้วเจ็บตัวฟรีหรือเปล่าเนี่ยถ้าคดีข้อหาอะไรก็ไม่ได้เหรอ
แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็เชียร์นะว่าให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ย
ช่วยจัดการเรื่องนี้หน่อย ใช่ เพราะว่ามีหลักฐานแล้วเป็นคลิปแบบนี้นะครับ
ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
คนร้ายเรื่องเที่ยวเรื่องเที่ยวเรื่องนักท่องเที่ยวใช่ไหม
มันเป็นช่วงแบบปีใหม่ไง อืมอ้าวเนี่ยครับจุดผู้เขาดาวปีใหม่
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงคืนเขาดาวน์
ปีใหม่ของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละ ค่ะ
แล้วเป็นจังหวัดเดียวกับที่วัดลาดเป้งครับเขามีพิธี
สวดมนต์ข้ามปีแล้วมีการจุดพลุฉลองปีใหม่
เสียงปืนมันก็ดังรัวแบบนี้ในช่วงที่เขากำลังฉลองปีใหม่
ฉลองปีใหม่เป็นไงเขาจุดพลุเห็นไหมคุณเห็นพลุไหมล่ะ

เลขที่ หกสิบสี่ทับห้า ตำบลบางตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
อ่า ไปถามประธานกรรมการบริษัทคุณสุนิสาคงศรีอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทำธุรกิจบ้านจัดสรรและอสังหาริมทรัพย์
ช่วงคืนที่ข้ามปีเนี่ยเธอกำลังสวดมนต์อยู่ในห้องพระ
เสร็จแล้วก็ออกมานั่งเก้าอี้ในห้องนางเล่นอ่านไลน์อวยพรปีใหม่
แต่จู่ได้ยินเสียงดังค่ะเป็นเสียงปืนดังรัวเลยนะ
เธอก็บอกให้ลูกกับญาติที่อยู่ในบ้านสี่คนอยู่นิ่ง
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจสพลาดใหญ่หน่อย
เพราะว่าสพห่างออกไปไม่ถึงกิโลเมตรหนึ่ง

ตกอยู่ที่เขื่อนกั้นคลอง ลำประโดงนะครับ
ห่างจากตัวบ้านประมาณสักสามสิบเมตรจำนวนหนึ่งปลอก
ส่วนความเสียหายที่บ้านก็อย่างที่เห็นร่องรอยกระสุนเพียบเลยคุณชิสา
คุณสุนิสาบอกว่าหลังจากที่ตำรวจได้มาตรวจดู
เหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไม่เห็นตัวคนร้ายคุณชนะ
คาดว่าน่าจะหลบหนีไปทางถนนที่กำลังสร้างใหม่
เธอเองก็รู้สึกไม่สบายใจ
เพราะว่าแหมเห็นแบบนี้แล้วจะอยู่ยังไงใช่ไหม
แต่ก็มั่นใจว่าตัวเองไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็ฝากฝังแหละให้คุณตำรวจช่วยดำเนินคดี

ฮือฮาองค์ลงองค์ลงกลางงานพิธีแบบนี้
โอ้โหหน้าตาเหยเกเลยทีเดียว

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ถ้ามีโอกาสอย่าลืมไลน์มาคุยกับเราหน่อยนะ

แล้วก็เล่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับความเชื่อให้ฟังด้วย
งั้นเรื่องความเชื่อพาไปที่นี่เลยครับสดร้อนเลยนะครับ
ที่วังนาคินกำแพงเพชรเขาถือเลิกปีใหม่
จัดพิธีบวงสวงแล้วเกิดเหตุการณ์ฮือฮาขึ้นครับ
โอ้ยบอกไว้ก่อนนะนี่เป็นพิธีกรรมทางความเชื่อ
เด็กน้องหนูดูแล้วอย่าไปทำตามนะ
แล้วเขาก็มีการฝึกฝนมาเชี่ยวชาญมาแหละ
ถูกต้องครับพิธีบวงสวงใหญ่แล้วก็ไหว้ครูของวังนาคินกำแพงเพชร
ที่มีหมอเอหรือว่านายกฤษณพงศ์นาค
จันทร์อายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของสถานที่เขาจัดขึ้น
เพื่อครอบครูลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในองค์เทพถวายขันห้า
บูชาครูจัดเครื่องเส้นไหว้สังเวย
พร้อมกับอันเชิญพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมามาจากคำชโนธ
เขาว่าอย่างนั้นนะมาประดิษฐานแล้วก็สร้างหลักเมืองนคราช
ทั้งสี่ตระกูลเลยเขาบอกว่าจะทำเป็นแลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์คพญานาคในจังหวัดกำแพงเพชร
เอาให้ดังไม่แพ้คำชโนธเลยครับ
งานนี้งานใหญ่ ลูกศิษย์ก็มาร่วมพิธีกันหลายคน
แล้วยังมีอาการแปลกด้วยคุณชนะคุณผู้ชมยังไงบ้าง
คือคล้ายเหมือนกับองค์ลงแฝงร่าง
แล้วเนี่ยค่ะก็จะมีการเหมือนเนี่ย ฟันหน้าตาเหยเก
บไม้ปบมือออกมาร่ายรำแบบนี้
เป็นการรำที่ลำบากมากผมบอกเลย
แต่นั่นคือเรื่องความเชื่อเขานะ
เออมันก็มันคือบางคนเขาองค์ลงแล้วเขาก็จะไม่รู้ตัวนะเนี่ย
ควบคุมตัวเองไม่ได้เชื่อว่าใครที่มีความเชื่อนี้แล้วเคยอยู่ในเหตุการณ์

บางคนร้องไห้ระหว่างฟังเสียงสวดแบบนี้เลย

โอ้โห ก็แตกต่างกันออกไปแหละแต่เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมครับ
ก็มีการจุดประทัดประทัดนำโชคอะ
นี่ไงรออยู่รออยู่ ห้าพันนัด จุดกันไปเรื่อยๆจะระบาดแล้ว
กำลังมาแล้ว โอ้แล้วเปี้ยง เต็ม จัดเต็ม ยิ้มแบบนี้ ไม่รู้ล่ะ นิดเดียวนิดเดียวลุ้น โอ้ย เรื่อง เรื่องอะไรสักอย่าง
วันที่เท่าไหร่นะสิบเจ็ดมกรานะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เว้นวันครูไปวันหนึ่งไงสิบหกมกราก็เป็นสิบเจ็ดรอรุ้นละกันนะคะ
ส่วนเรื่องของเราความสุขสนานของเด็กรออยู่ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
มาค่ะยิ่งเล่นยิ่งเรียนรู้ยิ่งดีพูดถึงการเรียนรู้ก็ต้องไปโรงเรียน
โรงเรียนของเราน่าอยู่ในแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะมีมุมมุมผ่อนคลายคุณชนะ
คุณลองนึกจินตนาการไปสมัยเด็กจะมีมุมผ่อนคลายสบายใจให้เด็ก
อย่างโรงเรียนนี้เขาก็มีมุมกระจกเอาไว้ให้ส่อง ส่องอะไรกันบ้าง

ตกใจตกใจตัวเองเหรอ นี่น้องยิ้มหรืออะไรลูก
เออก็เป็นมุมแห่งความสุขมุมแห่งการปลดปล่อย
เอาจริงนะแต่ละโรงเรียนก็มีมุมที่แตกต่างกันออกไปนะอย่างโรงเรียนนี้ก็มีกระจกใช่ไหม
มุมกระจกแต่ถ้าเป็นยุคผมสมัยผมเป็นโรงเรียนชายล้วนไง
กระจกอย่างเงี้มันไม่มี เอาเหรอ
ผู้ชายก็ไม่พกกระจกกัน เอ้าบางทีมันก็ต้องตรวจสอบความเรียบร้อยไงคุณ
มุมผ่อนคลายของผู้ชาย จะอยู่หลังห้อง แล้วก็นั่งสุมหัวกัน คือ แล้วมีอะไร เออ

ตบแปะ ตบแปะกัน

ไปดูเรื่องความน่ารักของเด็กอีกนะคุณชนะ
ไม่ต้องมาตบแปะแล้วเพราะว่าความน่ารักนี้นะคะมาจากเสียงอันไพร้อของพี่น้องคู่นี้ค่ะ

สามสิบไข่มีปิ้งแท้ไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้ว

เฮ้ย

ต้องซื้อแล้วอะ ถ้าเตรียมมาดีขนาดนี้
คือประสานเสียงกันดีมาก
แล้วเป๊ะทุกคำคุณชนะ
เฮ้ยคือมันเหมือนจะเป็นเนื้อเพลงได้เลยนะ
ถูกค่ะถ้าใส่จังหวะเข้าไปนี่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นในเมื่อมันคล้ายเนื้อเพลง
ใส่เนื้อเพลงไหมใส่เพลงไปเลยไหม

เอาไก่ปิ้งค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละสามสิบค่ะ นี่ปิ้งแทนไม่ได้ต้มมันจะใช้เวลานานไม่เหมือนไข่
โอ้โห สุดยอด

ใช่ค่ะก็คือคลิปของคุณใบเฟิร์นชูสุวรรณนะคะ
แล้วก็มีคนนำดนตรีมาใส่
เออมันทำให้คลิปนี้ดูกลมกล่อม

แต่เล่าถึงเรื่องราวของคลิปนี้ที่เกิดขึ้นกันหน่อย

ชายหาดบางศักดิ์ตำบลบางม่วง
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
มีโอกาสถ้าไปเที่ยวแถวพังงาคุณก็ไป
ข้าวเกียบไข่ต้มไข่ไข่ปิ้ง

ของรอยตะกัวป่าน้องเขาบอกไว้นะ

เรื่องต่อไปอุทาหรณ์
ต้องดูกันครับบอกเลยว่าเมาไม่ขับ
แต่คนนี้เมาแล้วดันขับ
ดันพุ่งไปชนใส่ด่านยับ

เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน

เรื่องของอุบัติเหตุเราก็ต้องฝากเตือนกันอยู่แล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเตรียมที่จะแบบว่ากลับมาทำงานแบบนี้

แล้วเนี่ยเมาแล้วแถมขับวิ่งเข้าใส่ด่านเลยครับ

เขาบอกให้หยุดตรวจ

เนี่ยเล่นไม่หยุดแล้วใส่คันเร่งมาอีก

กรวยเนี่ยที่ตั้งวางอยู่นี่กวาดซะเกลี้ยงเลยค่ะ

เรื่องของเรื่องนี้คือด่านตรวจแอลกอฮอล์จริงนะ
แล้วคนที่ขับกวาดกรวยไปเรียบเนี่ย
ก็เมาจริงเขาว่าอย่างนั้นนะคุณ
ไม่มีสติควบคุมรถไม่ได้นะคะ
แต่ต้องบอกว่าเห็นอย่างนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

เนี่ยด่านตรวจแท้เลยนะคะ
คนที่เจ็บก็คือคนขับเมาแล้วขับ

อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกขวัญเรียกได้ว่าคนที่นั่งรถมาเนี่ย
จะต้องร้องกรี๊ดเสียงหลงเลยค่ะ

เราขับรถมาทางตรงซึ่งเป็นถนนเลนสองเลนถูกไหม
แล้วขับมาอย่างไวจู่มีกระบะสีขาวมาจากสองข้างทาง

แล้วข้ามเกาะกลางถนนไปเลยอะ โอ้โห เลยอะคุณ
เนี่ยที่เบรกทันนะคุณชนะ โอ้โหเนี่ยครับ
เหตุการณ์นี้มันสร้างความตกใจให้กับคนที่โดยสารมาในรถ

ซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้มันเกิดจากยางรถของรถกระบะคันนั้น

ก็ทำให้รถเสียการทรงตัวจนเกิดอุบัติเหตุตามคลิปนั่นแหละครับ
เหตุการณ์แบบนี้เอาจริงก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะฝากเตือนก็คือเรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถยนต์

ยางเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งแรกเลยนะที่ควรจะตรวจเช็ค
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยคุณชนะจะให้เปลี่ยนยางเหรอ

แต่อย่างน้อยคุณไปเช็คดูหน่อยว่าลมยางอะ
เออมันอ่อนหรือเปล่าเพราะบางครั้งบางคราวเราไม่รู้จริง
ค่ะนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะมันมีผลต่อการขับขี่ทั้งหมดเลย
เรื่องนี้ครับเมาแล้วหึงเมียทะเลาะกับเมียอารวาส
แล้วทำให้ตัวเองบาดเจ็บเลือดไหลสุดท้ายขังตัวเองอยู่ในห้อง
ตำรวจต้องมาช่วยเจรจาครับ
ผมไม่คุย ไม่มีข้อต่อรอง ไม่

ตายก็ตายอยู่กันมานานแล้ว ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด เอาไปผมมาคุยตรง
ผมใจเย็นสุดแล้วเนี่ยผมต้องการคุยกับ สองต่อสอง เนี่ย คุยไปอยู่ในห้องออกมานั่งคุยดีๆไม่งั้นพี่พังเข้าไป ใช่ เราออกมาเราออกมา ได้มาเราออกคุยตรงนี้ คุยไม่ได้มันไม่รู้เองมีอาวุธอะไร พี่อยากคุยกับผมใช่ป่ะ สองต่อสองใช่ไหม ไม่ใช่สองต่อสองได้ป่ะ คุยข้างในนี้
ไม่มีผมเก็บหมดแล้ว อ้าวโอ้โหคือตำรวจว่าไม่รู้ว่ามีอาวุธอะไร
คนข้างในบอกไม่มีเก็บหมดแล้ว แล้วใครจะกล้าเข้าไปคุยกับพี่ล่ะ อ้าวแปลว่า
เออแล้วดูสิครับขังตัวเองไว้ข้างในแบบนี้อย่างที่ผมบอกคนที่ก่อเหตุก็คือนาย
มัตตาอาแมหรือบังมะบังมะเนี่ยอายุสามสิบสามปีแกไปขังตัวเองเอาไว้ในห้อง
ไม่ยอมออกมาเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรื่องของเรื่องทะเลาะกับเมียครับ ทำไมอะทำไมอะ
คุณชิสาแล้วก็ทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยการเตะประตูกระจกหน้าบ้าน
เนี่ยตรงเนี้ยแตกเลยอะครับ ยังไงล่ะเศษกระจกมันเข้าบาดขาสิครับ
โอ้โหเลือดไหลนองเต็มบ้านเลยครับคนในบ้านเขาก็กลัว
ก็เลยโทรไปเรียกตำรวจให้ช่วยมาระงับเหตุการณ์หน่อย
ค่ะบังม้าก็เลยหลบเข้าไปอยู่ในห้องถูกไหม
ทีนี้เจ้าหน้าที่มาถึงเจรจาอยู่นานบอกว่าจะขอเข้ามาคุยด้วย
หรือว่าให้ออกมาคุยบางมาก็ไม่ยอมออกมาไง

ถีบประตูห้องนอนเลย ไม่ได้ละรอแบบนี้ไม่ได้พอบุกเข้าไปเป็นไงบ้าง พบว่าในห้องนอนเนี่ยนะคะคุณผู้ เออต้องบุกแล้ว โอ้ยเนี่ย
บน พื้นเนี่ย เลือดเต็มเลยคุณชนะ แดงฉานแล้วก็คือมาจาก บาดแผลที่ขาของบังมะนั่นแหละ ประกอบกับว่าเมาไง แอลกอฮอล์ในเส้นเลือดมัน เยอะไง เลือด มันก็ออก เยอะ เนี่ย เออ เป็นลมเฮ้ยบางคนเขาเขาอ่อนไหว กับเเลือด นี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ย เออ เออ นี่นี่ อ่า บังมะมาแล้ว สัก พักบังมะบอกเห็นเห็นเลือดตัวเอง อุ้ยอุ้ยเลือดเป็น ลมครับ ตอนแรกไม่เห็น ไง ลือด นะ เออนะแต่เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกันปฐมพยาบาล
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรไป
ครับไปถามกันหน่อยแล้วกันพูดคุยกับใครได้
คนนี้ครับนางสุธิสานิ่มเจริญอายุหกสิบเจ็ดปีคนนี้
เป็นป้าของภรรยาบังมะ เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุบังมะเมา
เมาจนไม่ได้สติสักพักเกิดอาการหึงหวงเมีย
กลัวว่าเมียจะไปมีคนอื่น คือเมาแล้วก็คิดไปสต่างนานา
ทะเลาะกันด่าทอกันยังไงล่ะบังมะโมโหทำอะไรใครไม่ได้
ทำร้ายตัวเองเตะกระจกไปดังป๊าบ โอ้โหเจ็บตัวเลยอะ
แข้งขาแผลเต็มเลยเลือดมาเพียบเนี่ยอะไรครับ
ต้องโทรเรียกตำรวจมาช่วยรวมไปถึงต้องส่งตัวเนี่ยไปที่โรงพยาบาล
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บก่อน ถ้าส่างเมาแล้วเนี่ย
จะจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถ้าส่างเมาแล้วนะผมแนะนำนะ
อันนี้ผมไม่ได้มาตอกย้ำอะไรนะคุณกลับมาดูข่าวนี้อีกที
คุณกลับมาดูตอนที่พวกเราเล่าข่าวอย่างนี้อีกทีเผื่อว่ามันจะเรียกสติคุณได้บ้าง
ค่ะนี่แหละนะแอลกอฮอล์ไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับใครเลย
นะเอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของกล่องสุ่มกันบ้างกล่องสุ่มมาแรงเหลือเกิน
ได้ลุ้นไงว่าในกล่องน่ะมีอะไร อะไรที่มันลุ้นเนี่ยนะชอบ
แหมงั้นคุณมาดูหน่อยไหมคุณชนะว่าคุณภรรยาเนี่ยเขาซื้อกล่องสุ่มมากะจะเซอร์ไพรส์คุณสามี

แล้วคุณสามีจะเซอร์ไพรส์ไหมเอาไปช่วยกันลุ้นค่ะ
ดังป๊าบเลย

ดูดิเดี๋ยวจังหวะเขาเปิดกล่องสุ่มแล้วกล่องสุ่มพิมพ์ริพายกำลังดัง

ที่ฉันว่างานนี้คนตกใจนะไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่คุณสามี

อ๋อเหรอ ผมก็ตกใจนะ อยู่ๆก็เนี่ยมีแขน เออดูสิ แหมเดินไปขนาดนั้นน่ะ
โผล่มามีหัวเอ้ามีตัวด้วยเตะเลย
เป็นรางวัลใหญ่สุดเซอร์ไพรส์จริง
โอ้ยเมียอุตส่าห์ทำเซอร์ไพรส์
กะว่ามันจะเป็นของขวัญให้คุณสามี
โอ้ผมไม่แน่ใจนะคนที่อยู่ในกล่องเนี่ยเป็นคุณเมียหรือ เปล่า เป็น ใคร
เออนั่นน่ะสิ นะแต่แต่โดนไปแบบนี้ถามคำดิ
ยังรักกันดีอยู่ใช่ไหม เออ โอ้โห เออเคลียร์กันได้หรือเปล่า นะ
แม่ ดิฉันกำลังคิดอยู่เลยว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณสามีในโอกาสปีใหม่ดี

ไม่เห็นยากเลย ก็ลูกสองแล้วใช่ไหมเรา ทำไมอะ
แล้วเซอร์ไพรส์ด้วยลูกคนที่สามเลย

จะลาคลอดไปกลับมาจะท้องอีกแล้วคุณผู้ชม
แล้วดิฉันเปิดโอกาสนี้ให้คุณชนะบ้างดีกว่า

ไปดูแลภรรยาของคุณไง

แต่ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ใครก็ดูดีแล้วกัน

คุณจะเซอร์ไพรส์ใครก็ต้องเช็คให้ดีนะ
ครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้ตั้งใจ

โดนจับได้อันนี้เซอร์ไพรส์ที่สุด

แรงขนาดนี้มันต้องมีอะไร
ทุกคนมีอดีตหมดแหละไม่รู้จะพูดทำไม
ค่ะก็พูดเล่าสู่กันฟังทุกคนมีประสบการณ์เหมือนกัน

นี่ยังคุยกับเราได้นะแล้วก็บอกกันด้วยเรื่องของปีใหม่เนี่ย

ที่สำคัญวันนี้หลายคนเนี่ยเดินทางกลับแล้ว
เข้ามาทำงานแล้วพรุ่งนี้เริ่มต้นทำงานคิดว่าคงจะคึกคัก
เพราะฉะนั้นเราก็ฝากเตือนกันด้วยความห่วงใยและการใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง

ครับขอบคุณทุกข้อความนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมจริงที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการใช่แล้วค่ะ
มาดูคลิปน่ารักทิ้งท้ายกันไปด้วยนะครับกับการท้าทายต่อสู้ของต่างสายพันธุ์จะเป็นยังไงติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐเราหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

สวัสดีครับ